ไปดูเรื่องของความสวยงามของสิ่งประดิษฐ์ที่เรียกว่าตุงกันหน่อย ตุ้งชาวเหนือจะรู้จักกันเป็นอย่างดี ตุง
ว่าตอนนี้ตุงสามารถสร้างรายได้ให้กับพ่ออุ๊ยแม่อุ๊ยหลายคนที่จังหวัดแพร่เลยนะคะ
สร้างรายได้อย่างไรสวยงามแค่ไหนไปดูกันค่ะ นี่ ไปที่บ้านดอนแก้วหมู่สิบสี่ตำบลน้ำชำอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่ค่ะ
เหล่าพ่ออุ้ยแม่อุ้ยกำลังขมักเขม้นก้มหน้าก้มตาทำตุงหลากหลายรูปแบบหลากหลายสีสันให้ทันออกวางขายนะคะ
ไปคุยกับคุณคุณป้านาลอนคุณป้านาลอนดังดีนะคะอายุหกสิบเจ็ดปี
เป็นประธานชมรมผู้สูงอายุแห่งนี้บอกว่าหลังจากที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และสถานการณ์ดีขึ้นเนี่ย
ผู้สูงอายุก็มารวมตัวกันประดิษฐ์ตุงนำออกขาย
ขายวิธีการออนไลน์ทันสมัยด้วยนะคุณคือไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊กเลย
แล้วก็เปิดขายในชุมชนด้วย ถูกต้องแล้วค่ะทันสมัยไฮเทคมากมาก ไลฟ์สดเลยนะ
เป็นการสร้างรายได้เสริมให้กับลุงลุงป้าป้าพ่ออุ๊ยแม่อุ๊ย
แล้วก็ยังใช้กิจกรรมทำกิจกรรมยามว่างกันด้วยอืม
โดยเฉพาะช่วงสงกรานที่จะถึงนี้บอกเลยว่าตุงเนี่ย
ขายดีเป็นพิเศษเลยนะคะเพราะว่าทางภาคเหนือเขาจะนิยมนำตุงไปประดับ
แล้วก็ไปตกแต่งตามความเชื่อกันด้วยอืม
ส่วนตอนนี้มีหลากหลายสีสันหลากหลายชนิดเลยนะคะ
แล้วก็ราคาขายเนี่ยเริ่มต้นห้าบาทเท่านั้นอืม
ราคาสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณสองร้อยบาท ครับ
ขายดิบขายดีค่ะที่ผ่านมาก็สร้างรายได้ให้กับผู้สูงอายุในพื้นที่
เป็นที่น่าพอใจเลยล่ะเราก็อยากจะประชาสัมพันธ์เชิญชวนนะ
บอกกล่าวนะตรงนี้ว่าถ้าใครอยากจะได้ตุงไปประดับบ้าน
หรือเอาไปใช้ในการประกอบพิธีกรรมตามความเชื่อต่างอุดหนุน
พ่ออุ๊ยแม่อุ๊ยเหล่านี้ได้เลย นะคะส่วนช่องทางการติดต่อก็ขึ้นให้แล้วนะคะครับ
ชมรมผู้สูงอายุประดิษฐ์ตุงขายที่จังหวัดแพร่
เห็นไหมคะว่าเรื่องของภูมิปัญญาโดยเฉพาะภูมิปัญญาของคนโบร่ำโบราณเนี่ย
มีคุณค่ามากจริงแล้วถ้าหากถ่ายทอดออกมาเป็นผลงานแบบนี้แล้ว
เราก็ถือว่าได้ร่วมกันสืบสารด้วยได้ส่งเสริมช่วยเหลือผู้สูงอายุด้วยนะคะ